ส่วนกรณีที่มีผู้หญิงที่จะเดินกลับบ้านใต้สะพานกลับรถ
แล้วก็ถูกผู้ชายดักบอกว่าจะชิงทรัพย์แล้วก็ข่มขืนให้นะคะ
จับตัวคนร้ายได้แล้วนำไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้ว
คุณรู้ไหมเขาบอกว่ายังไงเขาบอกเขาไม่ได้อยากได้ทรัพย์สินอะไรนะ
อยากข่มขืนอย่างเดียว โอ้โห
นี่แหละค่ะนายสุนันโตแทนวัยสามสิบแปดปี
ถูกพลตำรวจตรีกฤษณะทรัพย์เดชรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด
ตำรวจกองบังคับการปราบรามความผิดเกี่ยวกับการค้ามนุษย์
และตำรวจสถานีตำรวจภูทรเมืองราชบุรี
คุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่บริเวณทางลอดใต้สะพาน
ที่หมู่สามตำบลโคกหม้ออำเภอเมืองราชบุรีค่ะ
อย่างที่บอกก่อนหน้านี้เนี่ยมีผู้หญิงมาแจ้งความว่าจะถูก ข่มขืนนะคะ
ซึ่งนายสุนันก็ดักที่จะลวนลามหญิงสาวตรงนี้เนี่ยสองคน
นายสุนันสารภาพบอกว่าก่อเหตุแบบนี้หลายครั้งแล้ว
บริเวณใต้สะพานนี้ทำมาสองครั้งและไม่ได้หวังทรัพย์แต่อย่างใด
หวังเพียงแค่จะข่มขืนค่ะ
เขากลัวเขากลัวเขาเลยยอม เขากลัวเขายอมแล้วก็เขา
โทรศัพท์กุญแจรถแล้วก็กระเป๋าตังค์คืนให้เขา
เขาบอกเขายอมแล้วผมก็เดินไปเอา
เอา กุญแจรถกับกระเป๋านะเอามาให้เขา
แล้วพอดีรถเก่งมาเขาก็วิ่งออกจาก
แล้วเราจับเขาถอดเสื้อผ้าหมดแล้วใช่ไหม ถอดหมดแล้ว หมดแล้วครับ แต่ยังไม่
เจตนาเราไม่ได้คิดนะ

แค่มีเพศสัมพันธ์เท่านั้น แล้วทำไมเราถึงก่อเหตุอย่างนี้ยคะ อ้าวบอกในความในใจเรา คือผม
เที่ยว เมียไม่มี ก่อเหตุมาแล้วกี่ครั้งนะคะ เนี่ย
ครั้งครั้งนี้คือ

ที่ผ่านมาเราเคยถูกดำเนินคดีในลักษณะนี้ เคยมีครับ ที่หาดใหญ่ครับ ที่ไหนคะ ว่าเขาออกมาทุก
วันที่เราลุกขึ้นจะอยู่

ก่อสร้างเนี่ยรุ่งขึ้นถ้าเป็นวันหยุด

เสาร์เราก็จะออกตระเวนหาเหยื่อ ถ้าชิงทรัพย์ถ้าเอาทรัพย์ได้ก็เอาถ้าเอาไม่ได้ก็จับหน้าอก แล้วก็กลับบ้านถูกต้องไหม
นี่แหละค่ะพลตำรวจตรีกฤษณะเล่าให้ฟังด้วยนะ
ผู้ต้องหาคนนี้เคยติดคุกมาหลายครั้งแล้ว
ล่าสุดที่เพิ่งพ้นโทษออกมาได้สามเดือนเนี่ย

เจ้าหน้าที่ก็เลยดำเนินคดีในคดีชิงทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะ
แล้วก็กระทำอนาจารย์แก่บุคคลอายุกว่า สิบห้า ปี
ส่งตัวดำเนินคดีเรียบร้อยค่ะ